มามาดูเรื่องของโชคลาภกันต่อแล้วกันนะครับ
ให้คุณผู้ชมจะได้มีความสุขในวันหยุดของเราในวันนี้นะฮะ
เอาพาไปดูหน่อยคุณผู้ชมชาวบ้านกว่าห้ามร้อยคน
เขาเดินทางไปร่วมพิธีแห่พระเข้าวัด
นี่โอ้โหเอาเก้าอี้ขึ้นไปบนรถ
แล้วก็ให้ผู้เท่าผู้แก่ผู้หญิงนั่งกันไป

เป็นพิธีการแห่พระเข้าวัดนะฮะ
ที่วัดหนองหอไตรอำเภอนาแก่
จังหวัดนครพนมอีสานบ้านเห่านะฮะ
โอ้แต่งกายกันสวยทีเดียวแต่ว่าบางคนก็ต้องแน่นอน
ยืนห่างกันหน่อยนะครับ ก็มีพระแห่เนี่ย
เป็นพระพุทธรูปปางพระมหาจักรพรรดิสีขาวเลย
นี่หน้าตักหกสิบเอ็ดนิ้วสูงสองเมตรครับ
แล้วก็รูปหล่อของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย
แห่งวัดธาตุมหาชัยอำเภอปรากปาจังหวัดนครพนม
ก็เชื่อว่าเป็นเกจิแห่งรุ่มน้ำโขงครับ
แล้วก็เป็นที่เคารพสัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับ
โดยเฉพาะชาวนครพนม
ชาวบ้านก็บอกว่าเออเห็นเห็นอะไรบนอังสะของพระรูปหล่อ
เห็นไหมเนี่ยมันเป็นขีดขีดเขียนเนี่ย
ดูซิดูซิพวกเราช่วยกันดูซิเขาว่าอย่างนั้นนะ
หลายคนก็เออเออฉันเห็นฉันเห็นฉันเดี๋ยวฉันไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนแป๊บนึง
นักข่าวก็เลยไหนดูซิเออก็ถ่ายมาฝากคุณผู้ชมแหละครับ
อันนี้เขาเอาไม้จี้ให้ดูเนี่ยเราก็มองไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะอันนี้จากนครพนมนะครับ ไปต่ออีกที่หนึ่งแล้วกันอยู่ที่ร้อยเอ็ด
นอกจากจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อแล้วต้องระวังด้วย

ไปทำรังอยู่ที่บ้านของนายกิตติพงศ์อาสาพันธ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
นะคะบ้านหลังนี้อยู่บ้านเลขที่หกร้อยสิบแปดค่ะเขาเชื่อว่า ต่อที่มันมาทำรังเนี่ย
มันจะมาให้โชคเพราะอะไรเพราะว่างวดที่แล้วนะคะ
ภรรยาจุดทูปบอกกล่าวและถูกรางวัลมาแล้วด้วย
งวดนี้ก็เลยจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วยการเชิญพ่อพราม
มาทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคจากรังต่อหัวเสืออ้าว
ตาทูลพ่อพรามอายุแปดสิบสามปีก็เล่าให้ฟัง
ชาวอีสานเรียกต่อหัวเสือว่าต่อนอนเว้นหมายถึงต่อนอนกลางวัน
แปลให้ด้วยเพราะมันชอบต่อยเข้าที่บริเวณท้ายถอยของคน
พอถูกต่อยปุ๊บพิษรุนแรงไข้ขึ้นต้องนอนสมตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะช่วงกลางวันก็เลยทำให้คนอีสานเรียกว่า
นอนเวรต่อนอนเวรก็คือมันทำให้เรามีพิษเป็นไข้ต้องนอนกลางวันนั่นเอง
เป็นที่มาของคำนี้เนาะ อ่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่กันเลย
นครปฐมนะคะ ที่นี่เขาที่ไปกันที่โรงเจเหงียนเต่าตัวปุนเถากงนะคะ
เขตเทศบาลนครปฐมเนี่ยเขามีพิธีเปิดโรงเจขึ้นมานะคะ
ก็เป็นการเปิดป้ายฉลองการบูรณรงเจเมื่อวานนี้
ชาวบ้านพ่อค้านักธุรกิจในพื้นที่ก็ไปร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก
นางสาวสุวพิษศรีแสงฤทธิ์นะคะอายุ ยี่สิบเก้า ปีก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เขาร่วมพิธีเนี่ย
เขาก็บอกว่าคือตั้งใจอะค่ะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจ
พร้อมทั้งหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้ายตรงกับวันประกอบพิธี
ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะเชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบสมใจนั่นเองนะคะ
ครับ อะไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
คึกคักไม่แพ้กันนี่เต็มไปหมดเลยนะ
เขาก็ไปไหว้ขอโชคขอลาบกันถ่ายรูปมาด้วยนะฮะ
ไปตั้งแต่เช้าไปยันเย็นยันค่ำแหละครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวนันทิยาคงดาราอายุสี่สิบเจ็ดปีครับนะฮะ
แล้วก็ครอบครัวเขาบอกว่าเอารูปปั้นไก่ชนขนาดใหญ่เลยสองตัวความสูงสักสองเมตรเนี่ย
พร้อมด้วยน้ำดื่มสามสิบรังแล้วก็ต้นพุ่มเงินพุ่มทอง
หรือว่าเอาต้นพุ่มเงินพุ่มทองขนาดใหญ่ไปถวายแก้บนพระเงินพระทอง
หรือว่าหลวงพ่อรวยครับนะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด
มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัด
ท่านก็ไปทำพิธีรับของแล้วก็ทำพิธีบวงสวงให้ก่อนจะนำต้นพุ่มเงินพุ่มทองเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีคนเอาเงินไปต่อต่อต่อต่อกันเนี่ย
หลวงพ่อแปะนะฮะก็มีการนำธนบัตรฉบับละหนึ่งพันบาท
ติดไว้ที่ต้นพุ่มเงินพุ่มทองต้นละหนึ่งใบ
ไปต่อไปต่อเงินต่อทองกันไปนะครับก็หวังจะโชคดี
ตามตามกันนักเสียงโชคพากันไปมุงดูนะครับ ดูเลขธนบัตร
ธนบัตรเขาก็เป็น
ธนบัตรเนี่ยเราบอกได้เนอะเป็นเลขธนบัตรนะฮะ
อี หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ นะฮะอันนี้เป็นพุ่มพุ่มทองส่วนพุ่มเงินเนี่ย

ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธ
ธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
บรรยากาศคึกคักเหมือนเดิมแหละคึกคักทุกวันแหละนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาไปส่องหาเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์
อะก็เนี่ยค่ะมีอะไรก็มองกันไปเนี่ยนะคะ
นายกาดพลภัยร้ออายุสี่สิบแปดปีเจ้าของรายการคืนปลุกผี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาลือตกบ้าน
ก็ไปแวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
นอกจากกราบไหว้แล้วก็ต้องไปแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮง
เพราะตาลือเขาได้โชคมาแล้วสิบสองครั้ง

เนี่ยเลขท้ายเขานะคะได้เงินไปเยอะเลยนะคะ
อกจากนี้ตะลือยังเข้าร่วมพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือ
เสริมโชคเสริมลาบกันด้วย
คนเยอะจริง ต่อแถวยาวเลยค่ะ
แต่ไปเนี่ยเราแนะนำแบบนี้แล้วกันนะคุณ
อย่าลืมเรื่องของการเว้นระยะห่างกันนะ

ยิ่งการจะไปสัมผัสอะไรใกล้ที่เดียวกันซ้ำ
ขูดมันคือการสัมผัสนะเนอะ
ระวังระวังโควิดยังมีอยู่นะระวังด้วย
เจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยพกนะคะอย่าให้ ขาดนะอ่า เออ ครับ

บรรดาแฟนเพลงเดินทางไปพิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นและอัฐิพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เนี่ยค่ะไปก็ไปไหว้ไปขอโชคขอลาบ
หุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงอดีตราชินีลูกทุ่ง
หลายคนได้โชคได้ลาบสมใจก็ไปแก้บนนะคะ
นำรองเท้าสีแดงเป็นสีโปรดของอดีตราชินีลูกทุ่งไปแก้บนกันด้วย
แฟนเพลงบางคนสังเกตเห็นตัวเลขที่มือด้านขวาของหุ่นที่จับไมค์อยู่นะคะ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

มะพร้าวต้นนี้ปลูกไว้ในสวนค่ะสวนนี้อยู่ที่ตำบลคนทีอำเภอเมืองกำแพงเพชร ชาวบ้านเขาก็เชิญร่างทรงมาทำพิธีบวงสรวงขอโชคขอลาภนะร่างทรงก็อ้างว่า ชื่อฉันทะนะอยู่ในพื้นที่นี้มานานก่อนจะทำขันน้ำมนต์เพื่อให้เลขเด็ดแก่ขออภัยนะคะเพื่อให้คนที่มาร่วมพิธีเนี่ยดูว่าได้อะไรกลับบ้านไปบ้างเนี่ยนะคะขณะที่นางธนพรสมานจิตเจ้าของบ้านเชื่อว่าจะมีโชคมีลาภ